คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้สักประมาณสองทุ่มนะคะเป็นกรณีหนุ่มคนงานก่อสร้างค่ะ
ขับรถกระบะแต่งซิ่งลักษณะคือขับมาด้วยความเร็ว
เหมือนหนีคู่กรณีมาค่ะ ปรากฏว่ารถเนี่ยเสียหลักไปชนเข้ากับแท่งบารีเออร์ ครับ
แล้วทะลุไปตกบ่อนะคะเป็นบ่อลักษณะบ่อร้อยสายไฟริมถนนนะคะ
เป็นบ่อลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะคะคือความลึกของบ่อ
เกือบยี่สิบเมตรนะแล้วในบ่อเนี่ยก็มีน้ำท่วมสูงสักประมาณสามเมตรนะคะ
รีบลงพื้นที่ไปนะคะพยายามที่จะไปช่วยเหลือคนที่ประสบเหตุ
ก็คือนายทองใหม่ กุลทรงอายุสามสิบหกปีนะคะ
เป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างคือพยายามที่จะไปช่วยคนที่ประสบเหตุเนี่ย
ขึ้นจากบ่อร้อยสายไฟริมถนนปากซอยประชารวมใจ เจ็ดสิบหก
ย่านมีนบุรีค่ะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ยนะ
ไม่พบร่างของผู้เสียชีวิต ไปพบรถก่อนนะรถที่ไปประสบเหตุนะคะ ครับ
แล้วก็ต้องใช้เครนนะคะยกรถขึ้นมาแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็ติดต่อไปที่ทีมนักประดาน้ำของมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
ให้รีบลงพื้นที่ไปงมหาคนที่ประสบเหตุสุดท้ายพบเป็นศพนะคะ
ผู้ตายก็คือนายทองใหม่สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ
กางเกงยีนขายาวสีดำจมอยู่ในก้นบ่อน้ำค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบโรยตัวลงไปไปดึงขึ้นมา
คือตอนที่ดึงขึ้นมาเนี่ยก็เสียชีวิตแล้ว ทีนี้วันนี้ค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
พบว่าคือตลอดเส้นทางเนี่ยมีการก่อสร้างขยายพื้นผิวการจราจร
แล้วก็มีแท่งบารีเออร์วางเรียงรายริมถนนตลอดเส้นทาง
จุดเกิดเหตุที่รถกระบะตกลงไป
อยู่บริเวณหน้าปากซอยประชาร่วมใจหกสิบเจ็ดเขตมีนบุรี
วันนี้คุณภูริพัฒน์รายงานบอกว่าก็มีการนำแผ่นปูน
มาเรียงรายปิดไว้บริเวณปากบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก
มีการนำแท่งเบรีเออร์มาปิดกั้น
คือตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องลองนึกแทนภาพสายตาของท่านด้วยความมืด
เพราะเมื่อวานเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสองทุ่มครึ่ง ใช่ค่ะ
รถกระบะคันที่ประสบเหตุเนี่ยเขาขับมาแล้วอยู่ดีดีเนี่ย
พุ่งตกลงไปเลยใช่อ่านะฮะพุ่งตกลงไปตรงเนี้ย
มี อ่าพอพุ่งตกลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เมื่อคืนยังไม่มี
ภาพซ้ายมือนะฮะที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยนะเมื่อคืนนี้
ชาวบ้านบอกว่า เห็นรถกระบะพุ่งตกลงไปเนี่ยก็รีบมาดูเนี่ย
เห็นผู้ชายคนหนึ่งก็พยายามดำผุดดำไหว้อยู่

คือตอนที่ประสบเหตุเนี่ยคนขับรถเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะคะ ใช่
พยายามที่จะออกมาจากตัวรถแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง
ตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาแต่ว่าคือคาดว่าน่าจะหมดแรง
แต่มันมีน้ำขังอยู่ประมาณสามเมตร
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็เลยต้องดึงรถขึ้นมาก่อน ใช่
ดึงรถขึ้นมาไม่มีคนขับรถ
ไม่มีผู้ที่เห็นว่าว่ายน้ำอะไรพวกนี้อยู่อย่างที่ชาวบ้านเห็นอะ ค่ะ
ก็ต้องลงไปหาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็งมขึ้นมาได้ อ่า อยู่ก้นบ่อ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิก
ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ คือวันเกิดเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมตามภาพเลยนะมีรถกระบะแต่งซิ่งสีเขียวค่ะ
ป้ายทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าแปดสี่แปดศูนย์พิจิตร
ขับมาตามถนนประชาร่วมใจคือลักษณะเนี่ยก็ขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะ
ก่อนที่จะพุ่งชนเข้ากับแท่งบารีเออร์ที่ตั้งอยู่เพื่อปิดกั้นปากบ่อ
จนกระทั่งเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำตกลงไปในบ่อ
คือบ่อเนี่ยเป็นบ่อของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ครับ
ขนาดความกว้างสักประมาณสามเมตรยาวสักประมาณเจ็ดเมตร
ความลึกสักประมาณสิบเจ็ดเมตรแล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ย
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปมีน้ำเนี่ยท่วมอยู่สักประมาณสามเมตรด้วย
คือแม้มันจะไม่ได้กว้างมากไม่ได้ยาวมากแต่มัน
พอดีสำหรับรถที่จะตกลงไป อ่า ใช่ค่ะ
คือระหว่างนั้นเนี่ยนะคะผู้ที่ประสบเหตุเนี่ย
ตอนที่ไปประสบเหตุแล้วเนี่ยกระเด็นออกมาจากตัวรถนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะดำผุดดำไหว้ตะเกียกตะกายออกมาจากน้ำ
ขอความช่วยเหลือทำแบบนี้ค่ะสักประมาณห้านาที
สุดท้ายหมดแรงค่ะจมน้ำหายไปบริเวณก้นบ่อ
ขณะนั้นเนี่ยมีผู้ชายสองคนเห็นเหตุการณ์
แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือแต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้นะคะ
เนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกไปบ่อเองก็มีความลึกนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์เนี่ย
ได้มีการพูดคุยกับคุณสุพศธารินรำแล้วก็คุณแนมจันทรังสีนะคะ
เป็นสองคนที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้น
และพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุ
คือเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าขณะนั้นเนี่ย
รถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูง
ครับ ก่อนที่จะพุ่งชนกับแท่งบารีเออร์
แล้วก็ตีรังกาหงายท้องตกลงไปในบ่อน้ำ
ขณะนั้นเขาทั้งสองคนพยายามที่จะเอาแสลนสีเขียวอะค่ะครับ
ที่ผูกปิดบางบ่อไว้มาช่วยเหลือ
แต่เนื่องจากว่าบ่อลึกมากความยาวของแลนด์นะคะ
ไม่เพียงพอครับระหว่างนั้นก็เห็นผู้ตายเนี่ย
พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองดำผุดดำไหว้
ก่อนที่จะจมน้ำหายไปในที่สุด ซึ่งพวกเขาเองก็ตัดสินใจแล้วค่ะ
รีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
น่าจะมาแรงครับดูฟังเสียงก็ชน
เขาชนตึ้มก่อนแล้วก็ตีรังกาเลย

ครับผมก็วิ่งมาก็เห็น รถลงไปอยู่ในนี้แล้วก็

พอผมจะเอาแสลมลงไปกับน้องเนี่ย

เราทำยังไงต่อตอนนั้น ก็

ชั่วโมงนักประดำน้ำจะมา
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมทั้งสองคนเนี่ยยังบอกด้วยนะคะ

หลังจากที่รถกระบะตกลงไปในบ่อแล้ว
ก็มีรถอีกคันขับตามมา
บอกว่ารถกระบะคันที่ไปประสบเหตุเนี่ย
มีกล้องหน้ารถเนี่ยเป็นหลักฐานชั้นดีเลย ครับ
ก่อนจะขับรถตามรถกระบะมาเพื่อให้มารับผิดชอบ อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่การแข่งรถตามที่มีการกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะข่าวออกมาเนี่ยบอกว่าอ่ากระบะซิ่งใช่
่งกันจนแบบมาตกบ่อคันหนึ่งใช่ค่ะซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะครับ
ปรากฏว่ารถกระบะคนที่ไปประสบเหตุเนี่ยคือไปชนแล้วหนี อืม
คันที่ถูกชนเขาก็เลยขับตามมานะคะแล้วก็บอกกับทีมข่าวด้วยนะคะว่า
คือเขาไม่ได้แข่งรถนะลักษณะเส้นทางที่ประสบเหตุเนี่ย
ก็มีการก่อสร้างตลอดเส้นทางไม่สามารถแข่งรถได้อย่างแน่นอนนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกต่อนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือก็ไม่มีหรอก
ก็คือหลังจากที่ประสบเหตุแล้ว ส่วนตัวเขาเองคิดว่าเป็นอันตรายอย่างมากนะ ครับ
เพราะว่าบ่อมีความลึก แล้วก็ไม่มีอะไรมาปิดกั้นก่อนหน้านี้
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
ไม่มีสัญญาณไฟก็ไม่มี แสงสว่างก็น้อย
ผมอยู่ตรงนี้ผมรู้แสงสว่างมันน้อย
ไฟนี้ก็เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ
บ่อนี้เขาก็ไม่ได้ปิดปากบ่อไว้ ไม่ปิดครับไม่ปิด
เพิ่งมาปิดเมื่อคืนเที่ยงคืนนี่แหละประมาณเที่ยงคืน
นี่เห็นไหมชาวบ้านบอกว่านี่ไม่มีเลยไม่ได้ปิดปากบ่ออะไรเลย
ไฟก็ไม่มีใช่มีแสลนด์เขียวที่ว่าล้อมกรอบเอาไว้
แม่มันเป็นผ้าผ้าใบแสลนอะใช่ไหม ค่ะ
แล้วไฟเองเนี่ยก็ติดติดดับติดติดดับก็ไม่สามารถที่จะส่องสว่างได้อย่างเพียงพอนะคะ
ทีนี้นอกจากจุดที่รถกระบะไปประสบเหตุแล้วเนี่ยใกล้ใกล้กันพี่ผู้ชายสองคนเนี่ย
เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าใกล้กันเนี่ย
ก็เคยมีรถกระบะแล้วก็รถบิ๊กไบค์เนี่ยตกข้างทางมาแล้วสามคันนะคะ
ซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
ตลอดเส้นทางเนี่ยมีการ ก่อสร้างเป็นระยะระยะนี่ไงครับ
คุณภูริพัฒน์ไปสำรวจแบบนี้เนี่ยนะคะ ใช่แต่อันนั้นตกข้างทาง
อันนี้เขาตกลงไปในบ่อเลย นั่นสิแล้วก็ถึงแก่ชีวิตด้วยเนี่ยนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยครับรถกระบะคันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ที่บริเวณที่จอดรถของกลาง
ภายในซอยสุวินทวงยี่สิบสองทับหนึ่งแล้วนะคะคือสภาพรถเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชม พังยับเยินแบบนี้นะคะ
กระจกข้างแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยแตก หลุดกระเด็นออกไปทั้งบานเลยค่ะ
ภายในเนี่ยข้าวของเครื่องใช้ยังอยู่ครบนะคะ ตำรวจลากมาจอดไว้ที่เนี่ยชั่วคราวบอกว่า ครับ
จนกว่าคดีจะถึงที่สุด ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนะคะขณะนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าสอบพยานไปแล้วจำนวนห้าปากด้วยกัน
หลังจากนี้ต้องมีการออกหมายเรียกวิศวกรผู้ดูแลโครงการ
แล้วก็ผู้รับเหมาก่อสร้างเข้ามาให้ปากคำเรื่องของการก่อสร้าง
ว่าเป็นไปเนี่ยโดยการประมาทหรือเปล่า อืม
แล้วก็ต้องรอผลการชนะสูตรและผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เพื่อมาประกอบสำนวนก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง อืม
สำหรับโครงการนี้นะคะอยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวง
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งทางญาติของผู้เสียหายเอ่อ
ของผู้เสียชีวิตเนี่ยให้รับทราบแล้วก็จะสามารถดำเนินคดีฟ้องร้องอะไรได้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นตามสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวจะมีคนออกมาบอกไหมว่า
อ่าถ้าไม่ไปขับเขาอ่าชนเขาแล้วหนีอืมอ่า
ไม่ซิ่งไม่ขับเร็วก็คงไม่ตกลงไป ค่ะ
แต่มันคนละส่วนกันนะ มันต้องแยกกันอ่าใช่มันคนละส่วนกัน
ส่วนเรื่องที่ไปชนเขาแล้วหนีมาขับเร็วก็ส่วนหนึ่งใช่ไหม
แต่ความ ไม่ประมาทการดูแลงานอย่างรอบครอบไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่าเกิดคนที่เขาขับมาดีดีแล้วตกอย่างเงี้ย ใช่
คือต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะอย่าทำลักษณะแบบวัวหายล้อมคอกนะ ค่ะ ครับ